ร้อนแรงอีกเรื่องหนึ่งในโลกโซเชียล
เพราะว่าโพสต์ถึงโรงพยาบาล
และการทำหน้าที่ของหมอและพยาบาล
ที่โรงพยาบาลปลวกแดงจังหวัดระยอง
คุณผู้ชมครับเมื่อวานี้มีผู้เป็นแม่รายหนึ่ง
ได้โพสต์เรื่องราวในโลกโซเชียล
บอกว่าเธอพาลูกชายไปหาหมอ
เพราะลูกชายของเธอล้มหัวแตก
แต่ถูกพยาบาลพูดจาไม่ดีใส่นะครับ

โพสต์ดังกล่าวโพสต์ไว้แบบนี้คุณ
โพสต์บอกว่าทำไมถึงพูดแบบนี้
พาลูกไปหาหมอแต่กลับถูกหมอพูดแบบนี้นะครับ
โดยโพสต์ข้อความว่าแฮชแท็กขอระบายค่ะ
ว่าด้วยลูกหัวแตกพาไปโรงพยาบาล

คือมันเกินเหตุของหมอห้องฉุกเฉิน
ใช้คำพูดกับคนไข้หรือเด็กได้ยังไง
ถึงเสียเงินค่ารักษาไม่มาก

เราได้แต่นั่งเงียบกัดฟัน
จ่ายค่ายาเสร็จไม่พูดสักคำ
เพราะว่าพยาบาลพูดแบบนี้
คำพูดก็คือทิ้งกันไกลเสียงดังและอุปกรณ์เย็บ
ให้ผู้ช่วยพยาบาลจับลูกของเราสามคน

กูเริ่มโมโหแล้วนะเดี๋ยวกูไม่ทำแม่งเลย

ใช้คำหยาบคายมาก มากแบบนี้ฉันรู้สึกเจ็บ
การที่เราจำเป็นไปหาหมอเพื่อไปรักษา
แล้วทำให้เสียความรู้สึกกับโรงพยาบาลนี้เลย
ครั้งนี้ครั้งเดียวที่จะพาลูกไป
และครั้งนี้ครั้งเดียวที่ฉันจะไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเห็นโพสต์ออกมา
ระบุชื่อโรงพยาบาลชัดเจนนะครับ
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลปลวกแดงจังหวัดระยอง
ไปพบกับหัวหน้าฝ่ายการพยาบาล
ก็คือหัวหน้าจบรีวัลคณูวัฒนา
แล้วก็เป็นรองผู้มนวยการโรงพยาบาลปลวกแดงด้วยนะครับ

และได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในห้องฉุกเฉินมาดูแล้ว

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม
ผู้หญิงคนนี้พาเด็ก
ก็คือเด็กชายนัทธวัฒน์ลูกชาย
เย็บแผลที่ศีรษะด้านหลัง

ผู้หญิงผู้เป็นแม่ก็คือนางนิพาวันจันสี
ซึ่งทางพยาบาลห้องฉุกเฉินก็พาเข้าไปทำแผล
แล้วก็เย็บแผลใช้เวลาประมาณห้านาที

ต้องใช้คนจับถึง สองถึงสาม คน

ซึ่งมีอายุกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
ปกติเป็นคนทำงานดีมากเป็นคนใจเย็น
แต่ครั้งนี้อาจจะพูดอะไรที่ทำให้แม่ของเด็กเข้าใจผิด
แต่ไม่ได้พูดอย่างที่แม่เด็กนำไปโพสต์

กูเริ่มโมโหแล้วนะเดี๋ยวกูไม่ทำแม่งเลยอะไรเนี่ยนะครับ
แต่เป็นการช่วยกันจับเด็กจริง
และการวางกันไกลก็วางธรรมดา
ไม่ได้โยนกันไกลไม่ได้วางเสียงดังนะครับ
ซึ่งทางผู้บริหารก็ต้องขออภัยแม่ของเด็กด้วยที่อาจทำ
หรือพูดอะไรไปทำให้แม่ของเด็กไม่พอใจ
ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ได้ตักเตือนผู้ปฏิบัติให้แก้ไขตัวเอง

เนื่องจากทางโรงพยาบาลปลวกแดงมีคนไข้มาก
แต่ผู้ปฏิบัติงานน้อยมาก

และจะได้ติดต่อแม่ของเด็กมาทำความเข้าใจต่อไปนะครับ

จากที่ดูคลิปมาแล้วเนี่ย

ประมาณตั้งแต่เข้ามาจนถึงเย็บแผลเสร็จเนี่ย

แต่ว่าก็ต้องขอโทษคุณแม่ของเด็กด้วย
ที่ว่าไม่มีความพึงพอใจ

แต่ว่าไม่ถึงกับเหมือนที่ในบทความที่ลงมาทั้งหมด
แต่อาจจะมีบางข้อความ

เขาก็ใช้ให้คนเวรเปย์อะไรช่วยจับ

แต่ว่าบางทีแม่เด็กอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าว่าเด็ก
ครับก็เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานบ่ายสามนะครับแล้วก็
เรื่องนี้กำลังถูกตรวจสอบกันอยู่แล้วก็กำลังจะทำความเข้าใจกันอยู่

คือเข้าใจว่าอาชีพที่เป็นอาชีพการบริการแบบนี้
แล้วก็มีคนมาใช้บริการที่โรงพยาบาลเยอะด้วย
แต่ว่าด้วยอาชีพแบบนี้
มันนอกจากความเจ็บป่วยทางร่างกายแล้วมันมีเรื่องของจิตใจด้วยไง
คำพูดคำจามันอาจจะต้องซอฟต์ลงนิดนึง
เรื่องของกำลังใจของคนไข้และญาติผู้ป่วยนะครับ